คุณผู้ชมค่ะยังไม่หมดเรื่องราวสนุกที่เรานำเสนอ

ใช่ดิฉันไปพม่ากลับมาก็นานแล้ว
แต่ว่าเรื่องราวที่นั่นมันเยอะแยะมากมายเลย
ถ้าจำกันได้นะคะในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา
ฉันไปพม่ามาไปประเทศพม่า
พาน้องยุวทูตนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง บ้านเอก
เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยมาใช่ไหมคะ
ได้ประสบการณ์ต่างมาเยอะแยะมากมายเลย
สถานที่เที่ยวต่างเราก็พาคุณชนะกับคุณผู้ชมไปดูมาแล้ว
ไปวัดไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปขอพร
คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวตลาดนัดกลางคืนกันนะคะ
ใช่ตลาดนัดกลางคืนที่นี่มีของเก๋ของแปลกสวยงาม
ให้เราได้ไปช็อปชิมแล้วก็แชะกันเยอะมากเลย
บอกเลยว่าน่าสนใจมากไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ใบตองจะพาคุณผู้ชมมาตลอนเที่ยว
ในกรุงย่างกุ้งประเทศพม่านั่นเอ
แต่ว่ามีตลาดของคนไทยอยู่ที่นี่ด้วย
เดี๋ยวเราบุกไปดูข้างในกันว่ามันน่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหนค่ะ

ตั้งอยู่ใจกลางกรุงย่างกุ้งประเทศพม่าค่ะ

ก็จะคล้ายกับตลาดนัดกลางคืนในบ้านเรา
ที่มีทั้งบรรดาพ่อค้าแม่ค้าทั้งชาวไทยและชาวพม่า
นำสินค้าออกมาวางขายกันมากมาย
ทั้งสินค้าพื้นเมืองอย่างผ้าถุงเครื่องประดับพื้นเมือง
สินค้าแฟชั่นเก๋ไปจนถึงอาหารการกินหลากหลายเชื้อชาติ

นี่นี่ต๊อกบกกี้ น่ากินเนาะหอมมาก
มะเขือเทศ with sugar อ๋อ มะเขือเทศกับน้ำตาล Sugar.

คุณชนะอยากกินไหมคะ

ดู เฮ้ยเรามาถึงแล้วย่างกุ้งอันนี้กุ้งย่างไม่ใช่ย่างกุ้งแต่เราถึงแล้ว
เป็นตลาดนัดกลางคืนที่ครบเครื่องจริงค่ะ
เชื่อไหมล่ะคะตลาดแบบนี้มาจากมันสมอง
และสองมือของนักธุรกิจวัยรุ่นชาวไทย
ที่เข้ามาบุกเบิกงานอีเวนต์ตลาดในพม่าด้วยตัวเองเลยนะคะ

แล้วร้านค้าอย่างนี้ค่ะเรามีการเลือกยังไง

ก็คือเราจะมีการเอ่อกำหนดว่าแบบเมนูหนึ่งอย่าง
ก็คือจะมีหนึ่งล้านหรือว่าสองล้านเท่านั้น
เราจะไม่ให้เมนูซ้ำกันเยอะ ค่ะ

มีหลากหลายต่างๆ
แล้วงี้คือคนที่มาขายเนี่ย

หรือว่าเป็นพม่าด้วยก็ได้ ก็
จริงๆ main หลักเราคงอยากให้คนไทยมาขายกัน เยอะๆ ค่ะ
แต่ว่าเราจะเป็นการสร้างอาชีพให้คนพม่าด้วย
เราก็เลยมีการ ให้พม่ามาขายด้วย
โดยที่เราเนี่ยแนะนำเขาว่าควรจะขายเมนูอะไรดี

ร่ เมนูนี้ชื่อว่าสาวน้อยร้อยท่าคุณชนะชอบท่าไหน เลือกทานได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ ดูนะคะ เป็นร้านขาย
ผ้าค่ะ คือ
และเมนูสุดโปรดของใบตองในค่ำคืนนั้น
ก็คือ เมนูสุดสร้างสรรค์เมนูนี้เลยค่ะนี่คือวิธีการ ทำ

สายรุ้งสุดฟรุ้งฟริ้ง

สำหรับการเดินทางมาพม่าครั้งนี้
ถือว่าครบทุกรสชาติจริงค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เห็นได้จากการมาเยือนพม่า

และคุณภาพจากกลุ่มประเทศเพื่อนบ้าน

หรือนักธุรกิจชาวไทยที่เป็นคนรุ่นใหม่
หันมาลงทุนและเปิดตลาดการค้าที่ประเทศพม่ากันมากขึ้น
และอีกหนึ่งความประทับใจก็คือพี่น้องชาวพม่า
เขาทั้งน่ารักเป็นกันเอง
และมีน้ำใจกับนักท่องเที่ยวชาวไทยมาก